มาดูแผนพัฒนาสนามบินดอนเมืองกันหน่อยนะคะ
ซึ่งล่าสุดนะคะผู้บริหารทอทออกมายอมรับแล้วนะคะว่า
ก็มีแนวคิดที่จะให้ภาคเอกชนนั้นร่วมลงทุน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนโครงการต่างก็จะเดินหน้าได้ไวค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้ข้อสรุปว่าจะให้ภาคเอกชน
นายนิตินัยสิริสมรรถนาการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือว่าทอทเปิดเผยว่า
จะต้องศึกษารูปแบบความร่วมมือว่าจะเปิดโอกาสให้สายการบินแอร์เอเชีย

เช่นขยายลานจอดอากาศยาน

ซึ่งได้ให้เจ้าหน้าที่ไปศึกษาความเป็นไปได้แล้ว

ทพิจารณาในเดือนกันยายนนี้ค่ะ

แอร์เอเชียนำเงินมาลงทุน

หรือจุดจอดเครื่องบินซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้ง

เฉพาะความพร้อมทางด้านการเงินและความเชี่ยวชาญ

เปิดโอกาสให้เอกชนมาร่วมลงทุน
จะช่วยให้การพัฒนาโครงการต่างทำได้เร็วขึ้น

สำหรับแผนพัฒนาท่ากาศยานดอนเมือง

จะก่อสร้างขยายลานจอดอากาศยาน
แล้วก็ปรับปรุงหลุมจอดทางด้านทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้
ขยายจากปัจจุบันที่มี หนึ่งร้อยเอ็ด หลุมจอด
ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดหลุมจอด